เมื่อวานนี้ก็พาไปแล้วอีกหนึ่งงานแต่งงานแนวแบบ

วันนี้ค่ะมาอีกธีมหนึ่งอีกหนึ่งคู่
เป็นแนวแบบอีสานเลยคุณ
ม่วนซื่นโฮแซวกันมาเลย
มาเต็มมากนะคะจัดที่จังหวัดหนองคายค่ะ

น้องแก้มกวินตราเป็น Miss Thailand Universe ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ควงคู่มากับ เจ้าบ่าวค่ะงานน่ารัก
นักฟุตบอลทีมอุบลราชธานีก็เข้าวิวากันแบบเรียบง่ายสไตล์อีสาน

นั่นน่ะสิแบบน่ารักมาก เห็น รูปที่เขา อัพกัน ดิฉันชอบ มาก เลย ใช่
เริ่มต้นงานนะคะเวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีวันนี้
ขบวนแห่เจ้าบ่าวก็เริ่มต้นจากหน้าโรงเรียนเทศบาลสอง

นำโดยขบวนประกอบด้วยรถขบวนกองยาว

ประตูเงินประตูทองมายี่สิบสี่ประตู
บอกเลยว่าแต่ละประตูไม่ธรรมดา
มีทั้งเต้นลอดประตูบ้าง

ตะโกนบอกรักเจ้าสาวบ้างดูค่ะคุณ
นี่ประตูเงินประตูทองยาวมาก
แต่ดิฉันว่าไม่ยากสำหรับหนุ่มรัชตะเขาเป็นนักกีฬา
นักกีฬาเป็นนักบอลแข็งแรงมาก
จากนั้นพอผ่านประตูเงินประตูทองไปได้แล้วเนี่ยนะคะ
บ่าวก็จะไปรับตัวเจ้าสาวลงมาจากห้อง
มาประกอบพิธีมั่นตามด้วยพิธีบายสีสู่ขวัญค่ะ
และก็สุดท้ายจบด้วยพิธีส่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าสู่ห้องหอนะคะ
เป็นอันเสร็จพิธีแต่งงานแบบประเพณีพื้นเมืองของภาคอีสานอย่างสมบูรณ์

เรียบง่ายแบบสบายแล้วก็เก๋ไก่ด้วยนะ
ใช่ค่ะชุดเจ้าสาวก็น่ารักนะคุณนะ

ตลอดงานนะคะเจ้าบ่าวก็เจ้าสาวเนี่ยซึ้งมากกลั้นน้ำตากันไว้ไม่อยู่เลยคุณค่ะ
ทั้งสองคนบอกว่าก็ไม่ได้วางแผนอะไรกับชีวิตมาก
ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติทำทุกอย่างในวันนี้ให้ดีที่สุด

เป็นหญิงก็ได้ชายก็ได้ยังไงก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติไปนะคะ
งานนี้ก็มีเพื่อนดาราแล้วก็นักฟุตบอลมาร่วมงานกันหลายคนเลย
เอามาดูเพื่อนเจ้าสาวสวยกันบ้าง
มีคุณเบ้นปุญญพรคุณโมอามีนาตายชัชดาพรนกอุศนีแพรแอมเมอรี่
แล้วก็ไดซูเกซูกิฮาวาเป็นต้นนะคะ
ทั้งนี้คู่บ่าวสาวก็จะมีงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสในกรุงเทพอีกที
วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้
ซึ่งตรงกับวันเกิดของฝ่ายสาวเจ้าสาวพอดีนะคะ
ที่วาระเวลาสตูดิโอโยธินพัฒนาจ้า
เขาบอกว่ากลัวเจ้าสาวลืมก็เลยจัดวันเกิดเลย

จะได้แบบครบรอบวันเกิดครบรอบวันแต่งงานพร้อมกัน
ก็คือจำวันเดียวไปเลยจบนะจ๊ะ
ก็ถือว่าเป็น คู่รักมาราธอนนะคุณนะ ด้วยนะคะ
ปีนะคะในที่สุดวันนี้ก็มาถึงน่ารักจริงนะคะ